นี่แต่ว่า คุณผู้ชมไม่ได้ส่งแค่บอกว่าจะกอดใครนะครับ
ยังบอกว่าอากาศหนาวแบบนี้ที่ไหนมีมากมายด้วย
อย่างที่บุรีรำบอกว่าตอนนี้อากาศดี
เพราะฉะนั้นจะพาไปเที่ยวบุรีรำกันต่อเลยคุณผู้ชม
ที่นั่นนะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
อย่างที่หนึ่งคนนิยมไปมากก็คือห้วยจราเข้มาก
ห้วยจราเข้มากนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง

แต่ตอนนี้ค่ะมีทุ่งปอเทืองกำลังบานสะพรั่งสวยงามมาก

อันนั้นคือชื่อ เป็นชื่อของที่ท่องเที่ยว อ๋อ
แต่ที่นี่ตอนนี้สิ่งที่มากคือดอกปอเทืองค่ะ

ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณริมอ่างน้ำ
บ้านบัวอำเภอเมืองบุรีรำนี่แหละ
นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะไปกันเป็นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็ก
กลุ่มใหญ่ไปแบบครอบครัวแบบเพื่อนฝูงไปกันเนืองแน่นเลยทีเดียว
ให้เป็นแปลงสาธิตปลูกปอเทืองขึ้นมาค่ะ
รณรงค์และส่งเสริมให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของปอเทือง
เพราะว่าหลายคนคงทราบดีแหละว่าปอเทืองเนี่ยเป็นพืชสด
หมายความว่าถ้าหากปลูกเสร็จแล้วไถกลบไปเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยสำหรับการบำรุงดินในการปลูกพืชอื่นๆ

ใช่มันก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรอีกทางนึงนะคะ
ทำให้ตอนนี้ค่ะทุ่งปอเทืองตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของบุรีรัมย์ แล้วก็ไม่แค่นั้นคุณนี่อ่าฮะ
สะพานไม้เขาสร้างขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้ค่อยเดินไป
เหมือนตัวเองอยู่กลางทุ่งดอกไม้
เซลฟี่กับดอกไม้สวยแล้วก็มีจุดถ่ายรูปเนี่ยค่ะ
เราไปยืนเหมือนเราเป็นผีเสื้อมีแบบว่ามีปีกสีสวยงามแบบนี้
ใครที่เห็นในจอแล้วมันยังไม่ฟิน
ต้องไปสัมผัสประสบการณ์และบรรยากาศด้วยตัวเอง
ที่ทุ่งปอเทืองริมอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณ
นี่เลยนะคะก็จะเป็นเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้
ปลายปีต้นปีเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ไม่มีแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีแบบนี้
ถ้าอยากจะไปถ่ายรูปไปกอดใครก็ไปที่บุรีรัมย์ได้นะคะ